ซึ่งมีอยู่สองสำนวนนั้นตำรวจได้มีการสรุปสำนวนเป็นที่เรียบร้อย
สำนวนนี้มีผู้ต้องหา ยี่สิบแปด คนด้วยกันนะครับ
ส่งต่อไปทางอัยการนะฮะล่าสุดทางอัยการเองก็เตรียมตั้งคณะทำงานในการพิจารณานะครับ
ทางพันธบทเอกอเนกเตาสุภาพนะครับรองผู้บังคับการปราบปราม
มีการนำสำนวนคดียิงสารวัตรแบงค์นะครับ
เราเรียกกันว่าคดีกำนันนกเนี่ยมีอยู่สองสำนวนนะครับ
ส่งให้กับทางอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
และอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตครับแบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนที่หนึ่งก็คือว่า คดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับมีนายหน่องที่โดนวิสามันไป
แล้วก็ตัวกำนันนกเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งกำนันนกที่โดนนะครับคุณผู้ชมจ้างวานฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่น
ส่วนตัวในหน่องนี่คือที่เป็นมือปืนก็โดนวิสามันไปเป็นที่เรียบร้อย
อันนี้ในส่วนของสำนวนแรกคุณผู้ชมครับสำนวนที่สองในฝั่งขวานะครับ
เป็นคดีเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

มีตำรวจแล้วก็พลเรือนที่ร่วมกันช่วยเหลือกำนันนก
ในการหลบหนีครับและทำลายพยานหลักฐานรวมทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบแปดคนด้วยกัน
ทางโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ

สำนวนแรกกำนันนกถูกกล่าวหาว่าจ้างวานฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่น
นอกจากนี้กำนันนกโดนด้วยเหมือนกันถูกกล่าวหาในสำนวนที่สองด้วยนะฮะ
ฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ในชั้นสอบสวนครับกำนันนกเนี่ยปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะ
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
จะครบฝากขังครั้งที่หก ในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนก็คือวันอาทิตย์นี้
สำนวนที่สองผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
เช่นเดียวกันก็คือว่า ยี่สิบแปด คนเนี่ยนะฮะผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นให้การปฏิเสธนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเกิดเหตุต่อหน้าตำรวจจำนวนมาก
อัยการนั้นจะตั้งคณะทำงานรับผิดชอบทั้งสองสำนวนแล้วก็จะเร่งมีความเห็นให้ทัน
ภายในการช่วงเวลาการครบฝากขังผู้ต้องหาครั้งที่เจ็ดก็คือช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
ก็คือเหลือเวลาอีกประมาณสองอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นคืบหน้าล่าสุดนะฮะคดีกำนันนกนะครับ